คนนิยมแห่แหนกันไปขอพรจากพระราหู
ว่ากันว่าเรื่องของความรักเนี่ยขอกันได้ดีทีเดียวนะคะคุณผู้ชม
อ้าวไปเลยไปเลยไปขอเรื่องความรักกัน

ไปกันที่อุทยานพระราหูเวียงทาชมพูบ้านทาชมพู
ตำบลทาปลาดุกอำเภอแม่ทาจังหวัดลำปูนเจ้า
ของดรสสิทธิ์คุณชมพูหรือว่าอาจารย์สองพลิกชีวิตโหราจารย์ชื่อดังนั่นเองนะคะ
ท่านก็จัดงานไหว้ครูประจำปีขึ้น
มีประชาชนทั่วสารทิศทั่วประเทศกว่าพันคนมาร่วมพิธีใหญ่ครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งการประกอบพิธีก็เป็นแบบล้านนาดั้งเดิมของการส่งเคราะห์หลวงหรือสืบชะตาหลวงนั่นเอง
ถือเป็นการเปิดมหาโชคแบบไทยล้านนาโบราณให้ประชาชนได้มากราบไหว้ขอพรองค์พระราหูเวียงทาชมพูให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน

ชาวบ้านเขาเล่าว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ได้รับโชคครั้งใหญ่ในการ ถูกสลากินแบ่งรัฐบาล
รางวัลที่หนึ่งเนี่ยก็มีมาแล้วถึงหกรายด้วยกัน
เนี่ยเรื่องของโชคลาภก็ประสบความสำเร็จแล้วไม่ใช่แค่นั้น
เรื่องของความรักที่นี่ก็มีพระตรีมูรติให้กราบไหว้ขอพรด้วย
โสดก็ขอให้เจอรักใครมีคู่ก็ขอให้รักยืนยาวได้อีกด้วยนะคะ
ดีงามมากมายทีเดียวซึ่งปีนี้เขาก็มีการจัดกันมาต่อเนื่อง
ก็จะเห็นนะคะว่าใครขอพรสำเร็จก็จะนำของมาแก้บนกันมากมายเลย
ทั้งเสื้อผ้าของใช้ต่างอย่างนี้ค่ะ
รวมถึงในพิธีนะคะมีการตัดเล็บตัดผมของผู้ที่จะร่วมพิธีมาใส่ในสตวงหรือว่ากระทงนี่แหละค่ะ ค่ะ
ให้พระสงฆ์เนี่ยสวดสงเคราะห์ไป
พอประกอบพิธีเสร็จนะคะก็จะนำสตวงฝังกลบ
เหมือนกับฝังเคราะห์ทั้งปวงตามความเชื่อของคนล้านนาให้มันหายไปนี่แหละค่ะ
ซึ่งปัจจุบันพิธีกรรมนี้หาผู้ที่จะประกอบพิธีได้ยาก
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะใครอยากจะไปแต่ไปไม่ทันปีนี้นะคะ
เตรียมตัวให้ดีปีหน้าปักหมุดจดในปฏิทินเลย
จะมีพิธีนี้อีกครั้งที่อุทยานพระราหูเวียงทาชมพูแห่งนี้นะคะเพราะ
ว่าวันที่ยี่สิบสามกุมภาปีหน้าเนี่ยถือว่าเป็นวันเปิดโชคลาภ
ทำอะไรก็จะดีทำมาค้าขึ้นมีสิริมงคลแก่ตัวเองขออะไรก็สำเร็จ
ถ้าฟังไม่ทันย้ำอีกทีนะ วันที่ ยี่สิบ สาม กุมภาพันธ์ ค่ะ ยี่สิบ สาม กุมภาพันธ์ ปีหน้านะคุณผู้ชม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ ไม่นะรอปีปีหน้าก่อน ไม่ใช่ปีนี้นะ
ทำไมไม่มาบอกปีหน้า บอกไว้เนิ่นบางคนจะได้เตรียมตัวเอาไว้
ตั๋วแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นที่นี่ก็ไปได้ทุกวันวันไหนก็ไปได้
ได้ไปได้นะ เอาที่เราสบายอกสบายใจ ทำบุญไปได้ทุกวันแหละ